คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาประมาณสักตีหนึ่งกว่า
กว่าค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
เป็นชุมชนแล้วบ้านปลูกติดกันหลายหลังเป็นบ้านไม้ด้วยนะคะ
บางคนออกมาได้แต่ตัวหยิบทรัพย์สินอะไรออกมาไม่ได้เลยคุณ
ชมเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือชุมชนข้างคลองลัดโพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะและชุมชนตรงนี้ผู้สูงอายุก็อยู่กันเยอะมีผู้พิการมีเด็กเล็กๆอะค่ะหนีเอาตัวรอดกันออกมามาอยู่ในที่ปลอดภัย
อย่างที่บอกว่าไม่ทันได้หยิบทรัพย์สินไม่ทันได้หยิบอะไรออกมาเลย
บางคนออกมาได้แต่ตัวก็ความปลอดภัยมาก่อนนะคะ

แล้วไฟมันลามเร็วมากค่ะกว่าจะดับไฟได้เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบห้านาที
เบื้องต้นสาเหตุน่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจร
เอ๊ะช่วงนี้เราเล่าข่าวไฟไหม้บ่อยเนอะพี่อุ๋ยเนาะเมื่อวานเนี่ยหลายข่าวมากเลย
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่สมุทรปราการนะคะที่กาญจนบุรี
ก็เกิดเหตุไฟไหม้บ้านสองชั้นตอนดึกเหมือนกันครับเพื่อนบ้านตกใจเสียง
ระเบิดแบบดังตู้มเนี่ย แล้วดูสิคะ เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันดับไฟ สุดท้ายเนี่ยน่าเศร้าเหตุการณ์เนี้ยที่กาญจนบุรี พบฝรั่งอะค่ะชาวต่างชาติเป็นชาวเยอรมัน โอ้โห
ผูกคอตายอยู่ในห้องครัวด้วย

เจ้าหน้าที่พยายามจะดับไฟนะคะ
นี่ค่ะใช้รถดับไฟรถดับเพลิงไปสิบคัน
นี่ค่ะนี่คือภาพของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในบ้าน

แล้วเจอว่าผูกคอตายอยู่ในห้องครัว
คือเขาบอกว่าตกใจมากคือเบื้องต้นมองว่า

พยายามจะภาวนาว่าขอไม่ให้มีคนบาดเจ็บ

ชั้นสองของบ้านมันมีถังแก๊สสิบห้ากิโลกรัมสองถัง

มีกลิ่นของน้ำมันโซล่าด้วย

เชื่อว่าเจ้าของบ้านที่เป็นชาวเยอรมันนะคะ
จุดไฟแล้วไปผูกคอตายอยู่ที่ห้องครัว

มันติดอยู่อะ มันครอบไว้ครอบถังแก๊ส ครับแล้วกินน้ำมันโซล่านะพี่เลย อยู่ครอบไว้ อยู่ชั้นสองเหรอครับ น้ำมันโซล่า น้ำมันดีเซล
แสดงว่าเขาเขาจุดชั้นบนแล้วก็
มีเหรอ ข้างล่างก็ผูกคอตายอยู่ เออเออไอ้ที่ว่าถังแก๊สครอบครอบไอ้
ข้างล่างผมไม่ได้เข้าไปดูแต่ข้างบนอะมี ข้างบนสองสองทาง
แล้วก็ยางรถยนต์

คาดว่าพยายามจะจุดไฟเผาบ้านแล้วก็ตัวเองก็ไปผูกคอตาย
อายุประมาณห้าสิบปีอยู่บ้านหลังนี้มันไปสิบปีแล้วนะคะ
ภรรยาเป็นคนไทยแต่ว่านานจะมาหาที
นิสัยส่วนตัวเขาก็เป็นคนเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับเพื่อนบ้าน
ก่อนเกิดเหตุประมาณตีสามครึ่งค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเขาก็พักผ่อนนอนอะไรกันอยู่

แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

แต่เบื้องต้นคือเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลเอาไว้คร่าวแบบนี้
คาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นการที่
จะจุดไฟแล้วก็ผูกคอตายด้วย